จุดก่อนหน้านั้นก่อนฮะก่อนหน้านั้นก็คือจังหวัดขอนแก่น
จำได้ไหมสถานการณ์ที่บอกว่าตำรวจล้อไปหมดแล้ว
น้ำล้อหมู่บ้านไว้หมดแล้วตอนนี้น้ำลงแล้วฮะ
มีเจ้าของบ้านเขากลับไปรีวิวไปรีวิวบ้านของตัวเอง
หลังจากที่น้ำลดลงโอ้โหแทบล้มทั้งยืน

เลย มึงมัน

ดีแล้ว มันหมดน่ะ โอ้มือมือนี่ตายอย่างวะ ในคืนละ

มา
ที่นอนมันเป็นหนัง

ปื้อขนาดขวดโซดานัก
โอ้โห
พังลงมาหมดเลยกระเป๋าพงกระเป๋าผัก อุ้ย อืม มันสุดไง เออ

ตู้ล้ม ตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างในล้มหมดเลยเนาะ
นี่คือหมู่บ้านสุภาลัย ในจังหวัดขอนแก่น โอ้โห
น้ำลดลงแล้วน้ำมาตั้งแต่วันที่หกตุลา
ประมาณวันที่หกตุลาแล้วแช่อย่างนี้สิบกว่าวันฮะ
แช่สิบกว่าวันคือเราจะคิดถึงความหนักของตู้
ใช้คำว่ากูในใจ กูแบกกันสามคนน่ะครับ
ไม่ไปฮะแต่น้ำมาทีพาไปไกลเลยฮะ
ไปจากจุดที่มันตั้งไว้เนี่ยยับเยินเสียหาย
หรือแม้กระทั่งเตียงใหญ่หลังใหญ่
เบาะอย่างหนักนะฮะมันพัดกลิ้งไปกลิ้งมาหมดครับ
หรือแม้กระทั่งเอาเล็กแต่มันหนัก

มันอยู่ในกล่องกระดาษคือรังโซดา
ไปไปมาน้ำพาโซดากระเด็นมาไกล
จากในครัวไกลพอสมควร
ดูประตูหน้าต่างยับเยินเสียหายโป่งหมดเลย

เหตุการณ์นี้เจ้าของบ้านแทบจะล้มทั้งยืน

ไม่รู้จะทำยังไงฮะทำยังไงแปลว่าอะไร
ต้องซ่อมอะไรบ้างซ่อมระบบน้ำ
พังหมดเลยเหรอใช่ซ่อมระบบไฟคือไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
ซ่อมระบบเฟอร์อะไรนะระบบเฟอร์
เฟอร์นิเจอร์ต้องซ่อมหมดเลย
ถามคำเดียวว่าอย่างนี้ประกันจะรับผิดชอบหรือเปล่า
คือประกันจะรับผิดชอบหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องถามว่าคุณทำประกันของพวกนี้ไว้หรือไม่
คือต้องซื้อประกันประเภทที่คลุมถึงภัยพิบัติเอาไว้
อุทกภัย ต้องว่าอย่างนั้นเลยนะครับ เออถึงจะได้
แต่ว่าเบื้องต้นนี่คือเจ้าของบ้านที่หมู่บ้านสุภาลัย
ที่จังหวัดขอนแก่นเขาก็เลยรีวิวให้ดูว่า
พอกลับมาถึงเนี่ยตั้งแต่ก้าวแรกเลย
อยากจะล้มทั้งยืนตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวกลับมาถึงบ้านหลังน้ำท่วมครับ
ค่ะ ไปดูความหนักหนาสาหัสที่นครราชสีมาต่อเลยนะคะ
คุณผู้ชมที่ด่านคุณทศค่ะคือในหมู่บ้านเนี่ยบ้านหลุงเนี่ยนะคะ
เขามีลักษณะเป็นสระเก็บน้ำไว้ทำน้ำปลาปลาของหมู่บ้าน
แต่ปรากฏว่าเห็นไหมคะตามภาพหน้าจอมันพังลงมาพี่
เพราะอะไรน้ำป่ามันซัดค่ะซัดแรงเข้าแรงเข้านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
นี่ครั้งที่สองในรอบของปีนี้แล้วนะคะชาวบ้านบอกเดือดร้อนมาก
ครั้งแรกเนี่ยสักประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมาเห็นไหมคะ
มวลน้ำคือถ้าเกิดว่าตอนนี้ไปดูอ่างเก็บน้ำของจังหวัดนครราชศรีมา
อ่างเนี่ยเกือบจะเต็มความจุกักเก็บแล้วนะคะ
แปลว่าอะไรแปลว่ามวลน้ำที่มันมาเนี่ยมันก็จะแรง
มันแรงมากพอที่จะซัดคันดินกั้นน้ำให้พังลงได้
นี่เป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับเดือนตุลาคมนะคะ
เดือนที่สองครั้งที่สองของรอบปีนี้แล้วนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันหนักกว่าครั้งเดือนกันยายนตรงไหนรู้ไหมคะ
เพราะว่ามวลน้ำจากตัวอำเภอด่านขุนทศเนี่ย
มันไหลเข้ามาสมทบด้วยดูสิคะประชาชนที่เขาได้รับความเดือดร้อน
คือน้ำท่วมสูงสักประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ
แต่ในความเคราะห์ร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง
เพราะว่ามีผู้ใจบุญนะคะนำอาหารเข้ากล่องเนี่ย
แจกให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม
อย่างที่บอกไปค่ะคือเราโดนกี่ลูกแล้วอะ
พายุก่อนหน้านี้ก็คอมปาซุใช่ไหมคะ
แล้วก็ไลออนร็อก
ก็ไลออนล็อกแล้วก็มาคอมปาซุใช่ไหม

ค่ะนี่ค่ะนี่คือความเดือดร้อนนะคะ
ของชาวบ้านที่นครราชศรีมาค่ะ
ใช่ครับ หนักจริงๆอีสานปีนี้นะครับ